เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ช่วงนี้เอาเรื่องราวที่อยู่ในโลกโซเชียลที่คนสนใจกัน

แล้วเราก็ติดตามความคืบหน้าของคดีกันนะครับ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมรวมถึงคุณสืบสกุลเจอด่านตรวจ
จะทำยังไงคุณก็บอกว่าก็หยุดให้ตรวจ

ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ดื่มมาหนัก
เราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้เป่าเอาบัตรใบขับขี่โชว์อยู่แล้ว
แต่กรณีนี้ที่จะเอาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ

แต่ว่ารถไม่ยอมหยุด
ท้ายที่สุดแล้วเป็นยังไงดูค่ะ
ไปเลยไปเลย ถนนน่ะ จอดที่บ้านเลยเก๋ ไป

ไปเลยไปเลย มันยิงมันยิง บอกให้จอดนะครับ ไปไปถึงเขตก่อน มึงลงใต้สะพานเลยรอ
เรื่องนี้มีสองมุมมองในโลกโซเชียลนะ

กับทั้งรถคนอยู่ในรถนี้

เรื่องนี้คุณผู้ชม
เราดูแล้วคุณผู้ชมว่ายังไง

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สพเมืองนครสวรรค์นะคะ

นายตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถยนต์

แต่ว่ารถยนต์คันนี้เขาไม่ได้สนใจ
มีการท้าทายตำรวจด้วยนะว่ายิงเลย
แล้วตำรวจก็มีการชักปืนขึ้นมายิง
ความยาวของคลิปเนี่ยสองนาทีค่ะ
ตอนท้ายคลิปรถคันนี้จอดชิดซ้าย

ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของทางฝั่งรถยนต์

ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยตำรวจแจ้งเตือนหลายรอบแล้ว

งานนี้ตำรวจทำถูกแต่คนในรถอยากท้าทาย
แต่บางคนก็บอกยุทธวิธีในการจับกลุ่มของตำรวจ
ต้องถึงขั้นสกัดด้วยการใช้ปืนเลยไหมนะครับ

พอหลังจากที่รถมันจอดมันหยุดแล้ว

ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบในรถค่ะ
เจอผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายนั่งมาในรถรวมกันสามคน
ก็วัดปริมาณแอลกอฮอล์นะไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แล้วจากการตรวจในรถก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
ทีนี้ก็ต้องคุยกันยาวหน่อยล่ะค่ะ
ว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งคนในรถทั้งสามคนก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็หลังจากนั้นมีการโทรเรียกช่างมาเปลี่ยนยางรถนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับ
ข้อกล่าวหาก็คือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานตำรวจจราจร

ซึ่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทร
เมืองนครสวรรค์ก็บอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหลายคนชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่

ที่เขาทำหน้าที่ตามขั้นตอนที่เคยอบรมมา

เขาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเธอตกใจ

เพราะว่าพวกเราไปดื่มสุราที่สถานบันเทิงมา

แล้ว ก็ที่ได้ยินเสียง ผู้ชายในรถบอก ก็เลยขับรถหนี

ค่ายลูกเสือค่ายทหารหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า?
เออทีนี้แต่ว่าเมื่อตำรวจขับรถตามมาเนี่ย
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินพอเขาบอกว่าเขากลัวไง
กลัวด้วยตกใจด้วยก็เลยหนีละกันหนีละกัน
แต่ท้ายที่สุดเรื่องนี้จบลงแบบคุยกันเข้าใจแล้ว
แล้วตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเดียวนะคะคือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานตำรวจค่ะ ครับ